มาปิดท้ายกันที่คลิปน่ารักกันดีกว่านะคะ
เชื่อว่าจะต้องโดนใจธาตุแมวหลาย ๆ คนแน่เลยไปดูเลยค่ะ
นี่ไงเขาเหมือนเป็นเรียกพนักงานนะ

แต่สอนแบบนี้เก่งดังทั้งวันเลยนะคะ

คลิปนี้ถูกแชร์กันมากในสังคมออนไลน์นะคะ
แมวตัวนี้ก็สวมหมวดหมวกแม่มดนี่แหละกำลังหิวอาหาร
วิธีการขออาหารจากคนเลี้ยงนะคะก็คือ
การใช้เท้าหน้ากดกริ่งเรียกเจ้านายนั่นเอง

ซึ่งเมื่อกินหมดนะคะเขาก็ใช้เท้าด้ากดต่อเป็นจังหวะค่ะ
ในที่ขณะที่ช่วงท้ายคลิปนะคะ
ผู้เลี้ยงก็ทำการเล่นท่าไม่ให้อาหารด้วย
ปรากฏว่าเจ้าเหมียวตัวนี้ก็กดกริ่งรัวจ้า

ดูดูมีการเลื่อนมาใกล้ตัว
ไม่วางให้ก็กดซ้ำจนกว่าจะวางอาหารให้

อยู่บ้านตลอดเลยนะไม่งั้นตบทั้งวันทั้งคืน

นี่แหละเป็นสีสันทั้งหมดในโลกโซเชียล
ที่นำมาฝากในในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ
หมดเวลาของเฟื่องแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันวันจันทร์นะคะ